เกษตรกรเพาะปลูกเงาะที่จังหวัดตราด

ไปเลยที่สวนเงาะสีทองแปลงใหญ่

อยู่ในพื้นที่ด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
หลังจากที่ถูกลมพายุพัดกระหน่ำทำต้นเงาะเสียหายไปแล้วกว่าร้อยต้นค่ะคุณ
วันนี้ป้าวิไลได้ยิ้มออกอีกครั้งหนึ่งแล้ว ครับ
เมื่อพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อเงาะสีทองในไร่ในสวนเนี่ยกว่าห้าสิบไร่
เฮ้ยดีจัง โอ้โหบอกเลยเขาเอาส่งออกนะเอาส่งออกไปขายที่ประเทศเวียดนามเลยนะคะ
พ่อค้าคนกลางมาซื้อเงาะในราคากิโลกรัมละยี่สิบเจ็ดบาท
แล้วก็เอาคนงานมาตัดเงาะเองด้วยคือเหมาสวนยกสวนไปเลย
ราคาก็ดีเอาคนงานมาเหมาตัดเองไปเลยแล้วส่งขายไปที่ต่างประเทศอีกด้วย
บอกว่าตัวเองกับครอบครัวเนี่ยปลูกเงาะสีทองเป็นอาชีพมากว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
ปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เงาะสีทองของป้าได้ส่งออกไปยังประเทศเวียดนาม

อย่างที่คุณชนะบอกเลยแป๊บเดียวเงาะเรียบ

พ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาจะเอาคนงานมาตัดให้หมดสวนเลย
ใช้เวลาวันสองวันตัดเสร็จหมดเลยนะคะห้าสิบไร่นะคะ

ดว่าน่าจะได้เงาะทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ

ถึงสามสิบตัน โอ้โห เยอะเยอะมาก โอ้โ ห

ก็สองหมื่น

เยอะมากซึ่งสามารถทำกำไรให้กับป้าวิไลได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้นะคะ
บางคนช่วงนี้กินอะไรทุเรียน

มังคุดแล้วต่อด้วยเงาะเลยค่ะ
จะไปเจอเงาะที่แบบว่ามันแบบ
พลิ้วมันพลิ้ว ถูก มันพลิ้ว
ใจเลย เนื้อมันแบบ มันเปรี้ยว